โศกนาฏกรรมที่คุณผู้ชมได้เห็นไป ภาพนำเข้ารายการของเราไม่มีการแต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากที่เกิดเหตุ เมาเท่นบีผับที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ณเวลานี้มียอดผู้เสียชีวิตสิบสี่ศพ
แล้วก็บาดเจ็บอีกเกือบสี่สิบคนนะครับ มีสองประเด็นที่เราได้จากการให้ปากคำของเจ้าของผับ
คือหนึ่งเพิ่งจะเรียกช่างมาซ่อมไฟบนเพดานครับอืม
กับสอง ขอเปิดเป็นร้านอาหารแต่มาตกแต่งต่อเติมเป็นผับแบบปิด
แล้วเกิดเหตุแบบเมื่อคืนนี้ครับ

มีคนไฟไหม้

ดับเพลิง

ไฟไหม้เขาว่า อุ้ยมึง

อุ้ย
วิ่งข้างหน้ายังออกมาไม่หมด

วินาทีเป็นวินาทีตาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาครับ
ผับนี้เป็นอาคารชั้นเดียวสร้างด้วยปูน
ด้านหน้านะครับเป็นประตูกระจกสองชั้น

เป็นทะเลเพลิงในพริบตาครับ
นักเที่ยวส่งเสียงกรีดร้องครับ
ร้องขอความช่วยเหลือบางคนบอกไปห้องน้ำสิคืออันนี้มีห้องน้ำ
แล้วมีคนออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกแล้วรอดชีวิตด้วยคุณผู้ชมตามเราดูไป
บางคนตะโกนหาเพื่อนที่หาไม่เจอ บางคนวิ่งออกมานี่ไหมฮะเห็นไหมฮะ
ไฟยังติดหลังอยู่เลยนะคุณวรพร แล้วอีกคนนึงที่ถอดเสื้อนะ ค่ะ
ถอดเสื้อไฟยังลุกติดกางเกงยีนอยู่เลยฮะ โอ้โห เป็นภาพที่หลายคนบอกเห็นแล้วบอกว่า
โอ้โหสยดสยองจริง นักเที่ยวนะครับก็พาคนที่มีไฟติดตามตัวอย่างที่ผมบอกเนี่ยไปช่วยเหลือ
ส่วนบางคนถูกไฟคลอกทั้งตัวนอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
กู้ภัยมาถึงก็ประถมพยาบาลแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
คุณผู้ชมครับผับนี้นะฮะมีประตูหน้าเพียงประตูเดียวที่นักเที่ยวรู้ว่า
นี่แหละทั้งเข้าทั้งออก ทั้งเข้าทั้งออกใช้ประตูนี้แหละ
นี่ฮะคุณผู้ชมดูความโกลหนครับบางคนก็เป็นลมสลบบ้าง
บางคนเนี่ยฮะถอดเสื้อวิ่งมาเนี่ยครับถูกไฟลวก เพื่อนก็รีบเอารถออกมารับนะครับ
ที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาล ทุกคนกรูออกไปด้านหน้าหมด
ที่บอกว่าเป็นประตูเข้าออกทางเดียวเนี่ยเพราะไม่รู้อีกประตูอยู่ไหน
นักท่องเที่ยวไม่รู้นะนักเที่ยวไม่รู้ มันคับแคบเบียดกันสิครับ
เบียดกันบ้างดันกันบ้างเหยียบกันบ้างนะฮะ
ดับเพลิงจากหลายหน่วยงานกว่ายี่สิบคันครับมาระดมฉีดน้ำ
ใช้เวลาฉีดน้ำดับไฟกว่าสองชั่วโมง ทำไมมันยากอะ
ทำไมมันลำบากคุณผู้ชมดูสิครับว่าลำบากไหม
ไฟมันไหม้จากด้านบนนะฮะ บนเพดานนะครับ
แล้วประกอบกับมีวัตถุที่ไวไฟนะครับบุอยู่ภายในของผับด้วย
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ผับแบบนี้เขาต้องบุเพราะดนตรีต้องเพราะ นะครับ
โอ้โหนี่ครับซากของ ร้านแล้วก็สภาพร่างของผู้เสียชีวิตหนักจริงฮะ
วัสดุก็เป็นวัสดุที่ติดไฟได้ง่ายนะคะ
ทางเข้าสำหรับนักดับเพลิงที่จะไปควบคุมเพลิงก็ทำได้ยาก
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างในคนที่ทำงานที่อยู่ข้างในก็ออกมาข้างนอกด้วยความยาก
ก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียล่าสุด สิบสี่ รายด้วยกัน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ก็ทำให้เราเข้าสู่เช้าวันที่ห้าคือเรื่องมันเกิดขึ้นตอนตีหนึ่ง
เข้าสู่เช้าวันที่ห้าด้วยความเศร้าด้วยโศกนาฏกรรมใหญ่ในเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นที่สัตหีบชลบุรีเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีนายอำเภอสัตหีบค่ะ
ถูกย้ายไปช่วยราชการที่กรมการปกครองนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งการสำหรับเรื่องนี้ให้เร่งเยียวยาผู้บาดเจ็บ และก็ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้บอกว่านายกรัฐมนตรีกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้ตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็มอบหมายให้ส่วนราชการประสานกับเจ้าของผับเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ
แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ แล้วก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยของสถานบันเทิงโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว
ก็เกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้นะคะ รวมถึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ไปตรวจสอบสถานบันเทิง ตรวจสอบโครงสร้างความปลอดภัย โดยเฉพาะประตูทางออกป้ายบอกทางกรณีฉุกเฉินจะต้องใช้งานได้ตามปกติค่ะ ที่สำคัญประตูทางออกต้องสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวออกมาจากผับได้อย่างสะดวกไม่คับแคบ
ที่ไหนไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ปฏิบัติตามการสั่งปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อย ก็อันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ บอกว่าผับนี้เนี่ยการดำเนินการไม่น่าจะถูกต้องเพราะไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบค่ะ ว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนนะคะแล้วก็เนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่โซนนิ่งไม่ให้มีสถานบันเทิง สถานประกอบการนี้
ขออนุญาตรวมถึงยังไม่นับด้วยว่าในการขออนุญาตท้องถิ่นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็ ตรวจสอบกันไปตามลำดับขั้นค่ะ ล่าสุดอธิบดีกรมการปกครองลงนามคำสั่ง ให้ว่าที่พันตรีชาติชายโพสีอ่อนในอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนะคะมาช่วยราชการที่กรมการปกครอง
มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำ
ตั้งแต่ ห้า สิงหาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
คุณผู้ชมก่อติดหน้าจอข่าวเย็นไทยรัฐไปนะครับเราจะมีความคืบหน้ากรณีนี้อย่างต่อเนื่อง
และผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานสดจากในพื้นที่มาด้วยห้ามพลาดนะครับ